เรื่องราวของนายอเนกที่จังหวัดสตูนที่ถูกมะพร้าวตกใส่หัวมาสองวัน
เพราะว่าอาการหนักเราตามความคืบหน้าให้วันนี้ก็มีคนไปช่วยแล้ว
แต่ว่ามีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานที่บุรีรำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ไปสอยมะพร้าวจะมาทำขนม มันร่วงลงมาสามสี่ลูกอะ อ่า ครับ
แล้วหนึ่งในนั้นตกใส่หัวค่ะสลบคาใต้ต้นมะพร้าวเลยค่ะ
อืม นายกิมเฮงโอสดปราศาสตร์อายุห้าสิบแปดนะคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามตำบลปราศาสตร์อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์
สลบไปเลยนี่ค่ะชาวบ้านเรียกหน่วยกู้
กิมเฮงบอกว่าเปิดร้านขายของอยู่ในหมู่บ้าน
จะเอามะพร้าวมาทำขนม วานใครไม่ได้เลย ครับ
ชาวบ้านเขาก็เก็บเกี่ยวกันไปหมดแล้วเลยตัดสินใจเดินไปที่ต้นมะพร้าวของญาติเห็นไหม
ไผ่ยาวสำหรับสอยมะพร้าวอะ ก็เลยเอาไม้ไผ่นั้นสอยมะพร้าวแห้งกะจะเอาแค่ลูกเดียวนะ
แต่ก็ต้องใช้ความพยายามเยอะมากเลยเพราะว่าสูงมากประมาณสักสิบเมตรได้ ครับ
สอยอยู่ตกลงมาหลายลูกเลยนะคะ
ไม่ทันมองด้วยซ้ำว่ากี่ลูกแต่อย่างน้อย๓๔ลูกแน่
แสงอาทิตย์มันแยงตาเสี้ยววินาทีมะพร้าวลูกหนึ่ง ตกใส่หัว
โอ้โหรู้ตัวอีกทีคือตื่นมาที่โรงพยาบาลแล้วอะ คือน็อกสลบไปเลยค่ะ ขนาดนั้นเลย
สอยแล้วมันหล่นมาตามไม้น่ะมา ตำเลยโดนเลย โดนแกก็ สลบสลบเลยเซมาสลบ
เนี่ยกลางทางเนี่ยคว่ำหน้าเลยเลือดไหลเต็ม

แต่อาการก็ดีขึ้นนะคะ
ว่ามันกระทบกระเทือนมากน้อยขนาดไหน
ภรรยาของคนเจ็บค่ะนางบุญยืน
บอกว่าปกติสามีไม่เคยเก็บมะพร้าวในสวนนี้มาก่อน

จากการสอบถามก็บอกว่าอยู่ดีก็อยากทำขนมขึ้นมา
ก็เลยไปหามะพร้าวจะเอามาทำขนมแค่นั้นเลย
นี่นะคะก็เป็นต้นมะพร้าวในที่ดินของพี่สาวนะคะ
ทีนี้ค่ะสามีบอกว่าก็เป็นความเชื่อด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ไม่ได้บอกไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนด้วย
คือพี่สาวเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็อยู่ดีก็ไปสอยมะพร้าวจากต้นมะพร้าวที่พื้นที่ของพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้ว

ไม่ได้ขอก่อน เขาบอกแบบนี้ว่าเอ๊ะสงสัยดวงวิญญาณพี่สาวไม่พอใจหรือเปล่าที่ไม่ขอ อนุญาต ใครอยากอยากทานครับ อ๋อเหรอแกก็อยากกินก็เลยไปสอย เห็นว่าของพี่ของน้องก็เลย ไปเด็ดเอามากินมั้ง จ้ะ ไปเด็ดเอามากิน พี่น้องของเขาก็ ก็ว่าอย่างนั้นแหละ ว่าสงสัยแกทวงทักทวงว่า อยากเก็บเด้อืมคือไม่ได้ขอ อวะ อืมก็เลยทำโทษ
ทำโทษก็แรงเกิน อืมมุมทางความเชื่อก็เรื่องหนึ่งนะ
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัย
เวลาไปสอยมะพร้าวอะค่ะที่เราคุยกันมาสองวันแล้วเนาะ

ว่าก็ต้องระวังด้วยนะคะใส่หมวกกันน็อกหรืออะไร

คืออันนี้มีโชคดีในความโชคร้ายก็คือมันเป็นมะพร้าวแห้ง
ใช่มันเลยไม่แบบไม่ได้เหมือนอีกกรณีหนึ่งไง
โอ้โห นั่นน่ะมะพร้าวสดนะฮะหนักนะสองกิโลกรัมนะครับ
ล่าสุดอาการวันนี้ของนายอเนกติงหวังนะครับ
อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับหนุ่มชาวสตูนที่โชคร้ายมาก
ที่ไปสอยมะพร้าวแล้วมะพร้าวเนี่ยล่วงใส่ศีรษะนะฮะ
คือวันนี้ยังอยู่โรงพยาบาลอาการยังหนักอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่นะครับ
คุณแม่อายุหกสิบสองปีคุณแม่ของคุณอเนก
บอกว่าลูกชายอาการยังไม่ดีขึ้นเนี่ยฮะ
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอาการยังน่าห่วง
วันนี้แพทย์มาเอ็กซอเรย์สมองเพื่อตรวจดูอาการ
เดี๋ยวหมอจะรายงานผลวันพรุ่งนี้อีกครั้งนะครับ

คุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยคุณหมอบอกมีอาการกระโหลกศีรษะแตกร้าว
ส่วนจะเลือดคลั่งในสมองหรือไม่เดี๋ยวรอฟังผลพรุ่งนี้
อกจากนี้ที่มีอาการก็คือเส้นเลือดในตาทั้งสองข้างแตก
ยังลืมตาไม่ได้ ดวงตากับเบ้าตาเกิดอาการอักเสบอย่างหนัก
จนถึงวันนี้ลูกก็ยังพูดยังคุยยังกินอาหารไม่ได้นะฮะ
นี่วันที่สามที่อยู่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
กินได้แต่น้ำข้าวต้มนะแม่บอกนี่หยอดน้ำข้าวต้มกันเลย
หมอบอกว่าลูกชายอาจต้องนอนพักรักษาอาการที่โรงพยาบาลเนี่ย

ตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่าลูกจะมีอาการดีขึ้นกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนปกติ
เพราะว่าเขายังมีลูกเล็กคนหนึ่งอายุสี่ขวบ
คนหนึ่งอายุแค่หนึ่งเดือนที่ต้องเลี้ยงดู
ล่าสุดหลังจากทราบข่าวกันเนี่ยคุณแม่บอกว่า
ดารานักร้องชื่อดังอย่างคุณนุ๊กสุธิดาเนี่ย
ดูข่าวของลูกชายจากรายการไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ

เพื่อช่วยเหลือนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณแทนลูกชายด้วยคุณแม่บอก
โดดเผยให้หายรีวนะขอบคุณด้วยให้กำลังใจมาช่วยเหลือนะ
เร็วๆนะจะได้อยู่กับครอบครัวสงสารลูกเขาได้คุย
กำลังใจก็บอกว่าขอแบบอิสลามเนาะขอแบบให้อัลลอฮ์จงคุ้มครองนะขอให้มีความปลอดภัยให้หายเร็วๆนะขอบคุณด้วยให้กำลัง
ใจมาช่วยเหลือนะ มีน้ำใจมาช่วย ไม่คิดว่าจะได้พูด ไม่คิดว่าจะ
เราก็สอบถามไปยังคุณนุ๊กสุธิดานะครับ

ชมข่าวของคุณอเนกจากทางไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ
ก็ตามข่าวมาตั้งแต่วันแรกนะ

เพราะคุณอเนกคือตกงานช่วงโควิด

มะพร้าวตกใส่ศีรษะในวันแรกที่เกิดเหตุเนี่ยฮะ
คือตานี่แบบบวมนะวันนี้ยังเขียวอยู่เลยนะครับ
ก็เลยต้องการจะช่วยเหลือนะครับ
ก็ติดต่อมาทางไทยรัฐทีวีนี่แหละนะฮะ

ฝากผู้จัดการส่วนตัวให้ขอเบอร์ของคุณแม่
หรือว่าครอบครัวของคุณอเนกผ่านทางไทยรัฐทีวี
เห็นบอกถามมาทางน้องมิ้วด้วยใช่ไหม

ก็คือมีผู้จัดการส่วนตัวของคุณนุ๊ก
ติดต่อมาที่ทีมข่าวออนไลน์ของเรา

พอได้เบอร์โทรกันคุณนุ๊กเขาก็โทรไปหาคุณแม่คุณอเนก

เพราะว่าเป็นแฟนข่าวนะ คะ อืม

คุณภาคภูมิใช่ไหมคะ

คุณพี่ท่านนี้ก็คือตกงาน

คือชีวิตก็ตกงานก็ลำบากแล้วเนาะ

แล้วก็มีลูกมีครอบครัวมีภรรยาตาถลนออกมา
เราก็รู้สึกแบบ มันมันสาหัสนะคะ
เราเรารู้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นข่าวว่าต้องสาหัสแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราอยากจะช่วยเหลือในช่วงที่เขาเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่เป็นเงินมากมายอะไรนะคะ
แต่จริงคือไม่ได้ตั้งใจจะบอกเพราะว่าทำอะไรจะไม่ค่อยได้โพสต์อยู่แล้วนะ

นะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วก็แบบทุกคนในครอบครัวเขาก็น่าจะทุกข์ร้อนกันหมดอะเนาะ ก็
เป็นกำลังใจให้คุณอเนกอาการดีขึ้นนะฮะ
แล้วก็ขอบคุณคุณนุ๊กด้วย คือคุณนุ๊กช่วยเหลืออันนี้เราพูดตรงนะครับ ใช่ค่ะ
ผมเรียนแบบท่านผู้ชมแบบตรงเลยว่าคุณนุกสุธิดาไม่ได้ต้องการเป็นข่าวนะฮะ
ใช่เขาไม่ได้อยากให้มาเล่าว่าเขาช่วย
แล้วจริงแล้วคุณนุ๊กช่วยหลายกรณีมากเลยนะ
เคสมากก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีแบบการทำข่าวอะไร
นี่ติดต่อมายังน้องทีมข่าวของเรา
ทางคุณมิ้วเข็มมาสอนด้วยเพื่อขอเบอร์โทรแล้วติดต่อไปยังคุณแม่

แล้วคุณนุ๊กไม่ได้บอกเลยว่าโอ้จะต้องทำข่าวในนั้น

นี่คือผมคุยกับคุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงแล้วบอกว่า
ยังไง ลอง สอบถาม คุณนุ๊กหน่อยว่า ช่วยแบบ ไหนอะไรยังไงบ้าง จริงๆแล้วไม่ได้อยากจะบอกใคร แต่พอ แบบว่า
แล้วชมข่าวเราแล้วแล้วเห็นแล้วหรืออะไรยังไงเนี่ย

ฉันก็เลยส่งข้อความไปทางคนที่ติดต่อมา
บอกว่าฝากขอบคุณคุณนุ๊กด้วยจริง
นี่นะคะเขาก็เลยบอกว่าคุณนุ๊กก็ช่วยเหลือหลายเคสมาก

ครับ ค่ะ น้ำใจคนไทยนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ